คุณผู้ชมน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบห้าปีครับ

แหม่ขึ้นรถของตัวเองไม่ได้

ดูทางมะพร้าว เออ แล้ว บอกว่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่า
นี่งูอะไรอะ

เพราะว่ามันเลื้อยไปอยู่ในรถมอเตอร์ไซค

พอกลับมาที่รถตัวอะไรโผล่หัวมา

ก็ต้องช่วยกันจับออกมากู้ภัยไปจับนะฮะ

คือตอนนั้นพยายามมาติดต่อราชการ

ขณะจะกลับบ้านจะเดินไปขึ้นรถกันทั้งตัวเอง

สุดท้ายก็ปลอดภัยทั้งคู่นะครับ

ต่อให้มันเป็นงูทางมะพร้าวผมกลัวนะ

อันนี้ต้องกลัวนะที่อุทัยธานีเนี่ย
ในพื้นที่ตะบนทุ่งโพนะฮะอำเภอหนองฉาง

เขาเอาตะข่ายล้อมตู้ไม้เอาไว้แล้ว
ไม่ให้งูมันเลื้อยออกไปที่อื่นเดี๋ยวหายากนะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยกันยกตู้ไม้ออกจากนั้น
อุปกรณ์การจับงูสอดเข้าไปครับจะหา

พยายามโอ้โหดูตัวขนลุก

แล้วก็นำงูออกจากหลังตู้ไม้
มันเป็นจงอางคุณผู้ชม
จงอางขนาดใหญ่ยาวประมาณสี่เมตรได้ครับ
นางมณ์เทียนเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าช่วงใกล้ค่ำนะครับ

แล้วก็เห่าไม่หยุดด้วยก็เลยต้องออกไปดู
เห็นงูขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้านครับ
ก็เลยบอกโอ๊ยมาช่วยจับกันหน่อยมาช่วยจับกันหน่อยนะครับ
แต่พอเห็นงูตัวนี้ชัดเป็นงูจงอาง
บอกไม่กล้าจับแล้วนะ
ทุกคนช่วยเอาตะข่ายมาล้อมเอาล้อมเอาไว้
แล้วเรียกพี่กู้ภัยมาจัดการดีกว่า
โอ้โหดูตัวมันสิครับคุณผู้ชมฮะ
กรรมไม่รอบนะฮะใหญ่จริง
ริง ตัวยาวด้วยนะครับ